ใครที่อยู่แพร่กษาแล้วผ่านถนนตรงนี้
เขาสร้างมาสิบปีแล้วไม่เสร็จสักทีจริงไหม

มันเยอะมัน ไม่เสร็จฝุ่นมันเยอะปรากฏว่ามันลื่นแทน
มอเตอร์ไซค์มาล้มคว่ำล้มหงาย

ใครอยู่ถนนนี้คุยกับเราหน่อยครับ

ชาวบ้านที่ใช้ถนนแพร่กษาหมู่สี่
ตะบนท้ายบ้านใหม่ฝั่งขาเข้าปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
จุดนี้เนี่ยสร้างถนนสร้างมานานมากนะฮะ

ตั้งแต่ตัวเองท้องจนตอนนี้ลูกคลอดออกมา
ยังส ร้างไม่เสร็จเลย เปรียบเทียบได้ดีจริง โ ถ
ต้องมีเก้าเดือนอะ เก้าเดือน เก้าเดือนอะ
แต่ที่เป็นปัญหามากในขณะนี้คือถนนมันแม่เป็นฝุ่น
เป็นฝุ่นครับผู้รับเหมาก็หวังดีแหละนะ
ใช้น้ำเนี่ยมาลดถนนจะลดฝุ่นแต่สิ่งที่ตามมามันลื่นสิครับ

ลื่นคราวนี้มอเตอร์ไซค์มาครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
ก็เกิดอุบัติเหตุจนชาวบ้านบางคนบอกว่า
ขนาดถนนไม่เปียกขี่ปกติก็จะล้มอยู่แล้ว

ส่วนบางคนบอกว่าขับรถผ่านถนนเส้นนี้เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
โอ้นี่นี่คนนี้เจ็บจากรถมอเตอร์ไซค์ล้มแน่เลย

รถจักรยานยนต์ล้มคุณพรพิมลภูกลิ่น

คนหนึ่งแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
ส่วนอีกคนนึงเจ็บหลังนะฮะเจ็บหลังนี่ดูดีนะ

โอ้โหข้อมูลนี้สถิตินี้
มอเตอร์ไซค์ล้มไม่ต่ำกว่าห้าหกคันครับต่อ

ส่วนเรื่องถนนตรงนี้เนี่ยทำนานแสนนานไม่ยอมเสร็จสักที

เพราะว่าถนนเส้นนี้ทำตั้งแต่เธอยังไม่มีลูก

เพราะเธอบอกว่าทำตั้งแต่ตอนเธอยังไม่มีลูก
ตอนนี้ลูกเธอสิบขวบ แล้วถนนยังไม่เสร็จเลยครับโอ้โห
เขาเลิกงานกันหลายคันนะคะมันมีมอ
เตอร์ไซคันก่อนหน้าเนี่ยมันล้มก่อน แล้วเขา
ก็ขี่ตามตูดมา เบรกกระชั้นชิดมันก็เลยล้มตาม คนที่อยู่

บอกว่ามันมีลื่นทุกวันเลย

เพราะถนนเส้นนี้มันสร้างนานมากเหลือเกินอะ
เป็นห่วงตอนคืนรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ

ขนาดคนเดินก็ยังลื่นเลยค่ะ
แล้วฝนตกน้ำท่วมตลอด
ตกนิดเดียวก็ท่วมคือแบบน้ำไม่ระบายเลยท่วมเยอะมาก
ท่วมแบบแบบมอเตอร์ไซค์ครึ่งคันเลยค่ะ
บางทีรถใหญ่ก็ผ่านไม่ได้

ก็หาวิธีป้องกันให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับ

ก็สิบปีเก้าเดือนนะคะอย่างน้อยถนนอายุ ที่กำลังก่อสร้างอยู่
โอ้โห ดูแลหน่อยครับชาวบ้านเดือดร้อนครับ ค่ะ